เดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราเล่าไปเมื่อวานเพราะเราตามความคืบหน้าให้กรณีผู้ชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกตำรวจก็เลยเรียกตรวจแล้วก็ขอดูใบขับขี่เขาไม่ยอมให้ดูใบขับขี่แถมด่าตำรวจด้วยนะคะลองไปฟังดูค่ะ
โอ้โหก็คือโวยตำรวจซะแบบ
ตำรวจอ้วนแบบนี้จะวิ่งจับคนร้ายได้ยังไง เดี๋ยวตบให้ดาวกระเด็นเลยอะไรแบบนี้นะคะ ครับ
คือคนเห็นคลิปนี้ก็บอกว่าเอ๊ะผู้ชายวัยรุ่นคนนี้สติดีหรือเปล่า
สุดท้ายตำรวจก็พยายามพูดให้ใจเย็น
สงบสติอารมณ์แล้วก็สอบปากคำนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ป้อมตำรวจสี่แยกคลองตันเมื่อวานนี้นะคะ
เราส่งนักข่าวของเราก็ไปที่สอนอคลองตันไปตามความคืบหน้าให้
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ไป เจอกับตำรวจไปคุยกับตำรวจนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าคุมตัวผู้ชายวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปไปสอบปากคำแล้ว
ชื่อว่าในตูนนะคะอายุแค่ยี่สิบสามก็ ต้องอยู่ในห้องขังสงบสติอารมณ์แล้วตำรวจก็สอบปากคำเพิ่ม
เมื่อคืนเนี่ยก็โอ้โหสอบปากคำกันทั้งคืนนะคะแม่กับแฟนสาวของในตูนก็อยู่ในห้องสอบสวนด้วยนะ
ตำรวจบอกว่าทางครอบครัว แฟนเครียดมากกังวลใจมากเพราะว่าโลกออนไลน์วิจารณ์หนักอะค่ะ
ก็คือต่อว่าในตูนกันเยอะเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาในตูนสามข้อหานะคะแน่นอนไม่สวมหมวกกันน็อก
ขณะปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นในตูนรับสารภาพในชั้นสอบสวน
ตำรวจคุมตัวขึ้นรถไปส่งฟ้องสารแขวงพระนครใต้
นักข่าวของเราก็มีจังหวะที่จะได้ถามในตูนอยู่ช่วงที่ในตูนเดินขึ้นรถนะคะ
ตูนตอบสั้นว่าง่วงพูดแค่นี้เลย

เนี่ยค่ะก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานตำรวจคุมตัวเข้าห้องขัง
แล้วก็สอบสวนทั้งคืนก็เลยตอบแค่ว่าง่วงนะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยกับตำรวจที่อยู่ในคลิปค่ะ
ที่ถูกในตูนต่อว่านะ ร้อยตำรวจเอกนรงขันทองรองสารวัตรจราจรสอนอคลองตันนะคะ
ก็เล่าให้เราฟังว่าก็ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สี่แยกคลองตัน
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงเมื่อวานก็ได้เรียกรถจักรยานยนต์ของในตูน
เพราะว่าในตูนเนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เรียกตรวจ
เพราะเห็นว่าในตูนกับแฟนเนี่ยขี่รถมาไม่ใส่หมวกกันทั้งคู่อะค่ะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่เลยก็เลยขอดูใบขับขี่

ทีนี้แหละโอ้โหในตูนโมโหโกรธตำรวจด่าตำรวจตามคลิปอะนะคะ
ก่อนหน้านี้ในตูนขี่รถมาจากพระประแดงไปรับแฟนที่รามคำแหง
แล้วก็ระหว่างทางที่มากับแฟนคือทะเลาะกับแฟนมาตลอดทางอะค่ะ

ร้อยตำรวจเอกนรงก็เลยบอกว่าไม่ได้โกรธในตูนนะ
เรื่องทางกฎหมายก็ต้องไปว่ากันตามผิดก็แล้วกัน
พนักงานสอบสวนให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ทางครอบครัวของในตูนอ้างว่าในตูนป่วยมีอาการทางจิตทางประสาท
แล้วก็ไม่ได้กินยาต่อเนื่องครอบครัวก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ตำรวจแหละ
เพราะว่าถ้าป่วยจริงก็ต้องมีเรื่องของการไปหาหมอประวัติการรักษานะคะ
ตำรวจยื่นฟ้องต่อสารเรียบร้อยในตูนก็รับสารภาพในชั้นศาลด้วยนะคะ
สารมีคำพิพากษาว่ามีความผิดฐานดูหมินเจ้าพนักงานจริง
ลงโทษปรับเงินห้าพันบาทค่ะ
แต่ก็ไปรับสารภาพในชั้นศาลได้
ใช่ค่ะทั้งชั้นสอบสวนทั้งชั้นศาลรับสารภาพหมด